อีกครึ่ง

มหาสนุก
มาถึงช่วงขอชิมหนูเป็นผู้เสียสละเลย
ครับผมเป็นผู้เสียสละตากแดดร้อนๆไปตลาด

ใช่ไหม ผิว ดูสิตาก จนดำ
นี่ดำยันเหงือกเลยลูก ไปเดินตลาดมาแล้วมี เมนูหนึ่งโอ้โหสะดุด ครับ

ตลาดของฝากที่ใครไหว้พระเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาเลือกชมเลือกชิมกันได้ตามสบายเลยนะคะ
และอีกหนึ่งเมนูเด็ดเนี่ยที่ต้องลอง
หั่นเป็นชิ้นเล็กแบบนี้ค่ะ
ความกลมกล่อมก็อยู่ที่น้ำราดเมี่ยงคำ

ซึ่งแต่ละร้านก็จะมีสูตรเฉพาะเป็นของตัวเองนะคะ
เห็นแล้วก็น้ำลายสอต้องขอชิมสักหน่อยแล้วล่ะค่ะ

ที่ได้มีโอกาสชิมเมี่ยงคำ
บอกได้เลยว่ารสชาติกลมกล่อมอร่อยจนหยุดไม่อยู่เลยล่ะค่ะ
เดี๋ยวต้องติดไม้ติดมือกลับไปฝากที่บ้านแล้วล่ะค่ะ

ว่าแต่ละร้านเขามีสูตรเด็ดเฉพาะกันยังไงบ้าง
แล้วทำไมที่นี่ถึงมีเมี่ยงคำขายกันเยอะขนาดนี้
เมี่ยงคำของเราสูตรเด็ดที่น้ำจิ้มอะค่ะ

มาพิโลกต้องทานเมี่ยงคำนะคะ
ถ้าไม่ทานก็ถือว่ามาไม่ถึงพิโลกนะคะ

อย่าลืมมาชิมเมนูเมี่ยงคำอร่อยมาก

วันนี้พี่ลิงก็มีเมนูพิเศษพิเศษจากเมี่ยงคำเหมือนกัน
แต่ว่าจะพิเศษแล้วก็แตกต่างจากขวัญยังไงนะคะ

แล้วเอามาฝากเปล่าไอ้เมี่ยงคำที่เขาเสียบไม้ขาย

วันนั้นไปพกตังค์ไปยี่สิบก็เลย

ยอมรับเลยเป็นครั้งแรกไปกินเมี่ยงคำ

เมนูเด็ดที่บอกเนี่ยมีแค่เมี่ยงคำเหรอ?

กว่าอันนี้คือเมี่ยงคำยำตะไคร้
อ่าคือเอายำตะไคร้มาแต่ห่อเป็นเมี่ยงคำ

ไอ้ยาทีนี้เราไม่รู้ว่ามันเป็นมายังไงอะไรยังไง

ขอเชิญดีกว่าคุณยอดขวัญค่ะ
เอ้าเมี่ยงคำยำตะไคร้ มาจากร้านอะไรร้านนี้

แล้วคนในจังหวัดนี้ถ้าพูดถึงยำตะไคร้ใส่ใบเมี่ยงคำเนี่ยนะ
จะรู้เลยว่าร้านนี้แน่นอน

เดี๋ยวสอนพวกเราหน่อยนะครับว่าเมนูเด็ดที่นี่นะครับ
ปกติเขาโด่งดังเมี่ยงคำที่เสียบไม้ห่อ

พริกป่นเกลือน้ำตาลปี๊บครับ
แล้วเขาก็เอามาผสมกันตั้งร้อนไหม?

อันนี้วัตถุดิบที่เอามาทำยำนะฮะ

แน่นอนมีตะไคร้
ผักชี

เม็ดมะม่วงหิมพานต์ อ่า ตั้งไฟอ่อน

แล้วมันจะเดือดเหรอ อ๋อ ก็รอแป๊บนึง ใจร้อน

ละลายน้ำตาลปี๊บก่อนฮะ ครับ

จนมันเป็นน้ำดำอย่างนี้เลยใช่ไหม

คือพอน้ำตาลกับน้ำเนี่ย
ถูกระเหยไอออกไปก็จะเหลือแต่ความข้นขึ้นเรื่อย
ใช่ อ่า

นี่คือเตรียมวัตถุดิบครับคือทอดเม็ดมะม่วง

ทิ้งไหนล่ะทิ้งใส่จาน เสียดายเสียดายไม่เอา นี่เอาละ

เตรียมยำ อ่า ซอยใส่ เตรียมยำครับ ใส่ตะไคร้ซอย
เอาเม็ดเอาก้านออกให้ดี
ถ้าหมูแผ่นไม่มีเราใช้หมูหันได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้นะอย่าตลกใช่ไหมพี่อย่าตลก
คี่ยวกันไว้ เอามาคลุกคลุกคลุกคลุกคลุกอ่าตอนนี้มีแต่

แต่งให้มันแบบ ครับ โอ้โหแซ่บแซ่บ
ยำโอ้เห็นน้ำน้ำลายสอ วางใบเมี่ยงคำนี่ก็คือใบชะพลูนะฮะ
เอาละ น่ากินมากเลย

ตัวเตรียมตัวเห็นเขาห่ออยากห่อมั่ง

ตัก ส่วนผสมนะคะ ให้มัน เข้ากัน ปักตะไคร้ นี่มี นี่ ตัก ท็อปปิ้งหน่อยท็อปปิ้ง

น้ำเมี่ยงคำน้ำยำอะไม่ใช่

แต่ถ้าตอนกรอบๆนี่จะอร่อยมากเลย

มันเข้มข้นเคี่ยวนานถึงเครื่อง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

อร่อยจริง แล้ววันนี้ค่ะขอขอบคุณคุณยอดขวัญมากนะคะ ขอบคุณมากครับ

โอ้บัตเจ้า